ก็คือยังคงเป็นคำถามสงสัยของเหล่าบรรดาญาติ
จนตอนนี้กลายเป็นว่าทั้งลูกชายและลูกสาวของคนตายเอง
ก็สงสัยเหมือนกันว่าแม่ถูกฆาตกรรมหรือไม่
หลังจากมีคนไปพบนะคะศพของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
ซึ่งจริงๆเป็นอดีตข้าราชการวัยเกษียณแล้ว
แล้วพบศพอยู่ข้างบริเวณโอ่งที่แตกแล้วครับ
ลักษณะเนี่ยหลายคนโดยเฉพาะญาติของเขาเองบอกว่านี่ไม่ใช่การฆ่าตัวตายแน่ๆ
แม้จะพบจดหมายที่เขียนด้วยลายมือเป็นลักษณะตัดพ้อกับชีวิต
เหมือนจดหมายลาตายก็ตาม

เดินทางไปที่หมู่บ้านขอนตาลอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
หลังจากมีเหตุการณ์พบศพอดีตพยาบาลเกษียณ
ถูกเผาไหม้เกรียมอยู่ข้างโอ่งภายในบ้านพักนะคะ
โดยจุดเกิดเหตุนางน้อยอดีตเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลวัย หกสิบสาม ปี
ลักษณะร่างกายเนี่ยถูกเผาตั้งแต่ช่วงคอลงมา
แล้วข้างศพเนี่ยพบโอ่งดินที่แตกแล้วด้วยนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนของสภแม่ริมค่ะ

หลักฐานเพิ่มเติมอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพราะลูกสาวและลูกชายนะคะยังติดใจหาสาเหตุการตาย
และเชื่อว่าแม่อาจถูกฆาตกรรม
โดยจุดแรกนะครับก็คือห้องครัวข้างบ้านเนี่ยนะ
ตำรวจก็ให้ลูกสาวของผู้ตาย
เข้าไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานครับ นั่นคือจุดแรกที่เข้าไปตรวจสอบ
จุดที่สองครับลูกสาวผู้ตายเปิดบ้านที่พักของผู้ตายให้เก็บหลักฐานเพิ่มเติมภายในบ้าน
แต่ว่าไม่อนุญาตให้เก็บภาพบันทึกภาพ
จากนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมงตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เข้าไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมบริเวณหลังบ้าน จุดที่พบศพใช้เวลานานกว่า สอง จุดแรก
เพราะนั่นเป็นจุดที่สำคัญต้องเก็บข้อมูลหลักฐานทุกอย่างอย่างละเอียด
จากนั้นก็นำหลักฐานทั้งหมดเนี่ยมารวมกันที่บริเวณหน้าบันไดบ้านของผู้ตาย
มีกระดาษเสื้อผ้าของใช้ของผู้ตายนะฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะดูภาพหน่อยนะคะเป็นภาพช่วงภาพมุมสูงเนี่ย
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าบ้านของผู้ตายลักษณะบ้านเป็นยังไง
นี่ลักษณะภาพมุมสูงจะเป็นแบบนี้ เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่เลยคุณครับ
แล้วรั้วรอบเนี่ยขอบชิดรอบบริเวณบ้านเลยนะคะ
รั้วหลังบ้านแล้วก็ข้างบ้านเนี่ยเป็นป่าก็อยู่ติดกับจุดที่พบศพนางน้อยคนตายนี่แหละ
แล้วไปตรวจสอบรั้วที่เป็นป่ามีบ้านของเพื่อนบ้านเนี่ยจริงๆอยู่ติดกันสองหลังนะ
ก็คือบ้านที่อยู่ติดตรงข้างบ้านกับบ้านที่อยู่ติดตรงหลังบ้าน
คุณผู้ชมลองดูจุดที่พบศพนางน้อยคือตรงนั้น
หลังบ้านมีบ้านเพื่อนบ้านข้างบ้านก็มีบ้านเพื่อนบ้านเหมือนกัน
ทีนี้คุณสุชาดาค่ะก็เลยได้พูดคุยกับลูกสาวของคนตายค่ะ

เล่าแบบนี้ลูกสาวบอกโทรคุยกับแม่ทุกวันเลย
แล้วก็กลายเป็นว่าจากที่โทรคุยกันทุกวัน
มา สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาอยู่ดีติดต่อแม่ไม่ได้
ตุลาคมเป็นวันเกิดน้องชาย

ปกติแม่ก็จะต้องโทรอวยพรวันเกิดน้องชายทุกปีอยู่แล้ว
ก็เลยโทรบอกให้ญาติเข้าไปดูแม่หน่อย
จนกระทั่งกลายเป็นว่าไปเจอว่าแม่เสียชีวิตแล้วนะคะ

ที่เชื่อว่าแม่อาจจะฆ่าตัวตาย
เพราะแม่น่าจะเครียด
มีการไปพบบันทึกการโอนเงินลงทุนในแอปพลิเคชันหนึ่งจำนวนหลักล้านล้านบาทเลยทีเดียว
แต่เธอยืนยันแบบนี้แม่ไม่ได้เครียดค่ะ

แล้วลักษณะของการตายอันนี้ลูกสาวบอกนะบอกว่า
มันดูโหดร้ายเกินกว่าที่คนคนหนึ่งจะทำเองได้
อยากให้ตำรวจคลี่คลายคดีนี้ค่ะ
จะไปไปมามาหากันอยู่แล้วค่ะก็จะมีการบินไปอยู่ด้วยกันอยู่แล้วค่ะถ้าเหมือนแกเพิ่งบินกลับมาจากจากที่กรุงเทพนะคะก็เพิ่งบินกลับมาได้ไม่กี่วันนะคะยังยังจิตใจในส่วนในเรื่องของสาเหตุการตายอยู่แล้วค่ะ
ตอนนี้ค่ะก็ตกใจตั้งแต่ที่ทราบข่าวมา
แล้วก็ในส่วนของทีมงานตำรวจไม่ว่าจะเป็นทางนิติเวศ

จะสามารถตามตัวตามสาเหตุในเรื่องของการตายแม่ให้ได้ชัดเจนหรือว่า
ผู้ที่ทำร้ายแม่เกิดขึ้นมา ให้มา รับข้อมูลตรงนี้ค่ะว่า ว่าการสูญเสียมันเป็นยังไง
นี่คือทางฝั่งของลูกสาวนะคะดูทางฝั่งของเพื่อนนางน้อยคนตายหน่อยก็แล้วกัน
นางพวงพกาค่ะเล่าแบบนี้บอกว่านางน้อยคนตายเนี่ยเป็นคนดีนะ
ไม่เคยเห็นมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกับใครเลยแต่ก็อาศัยอยู่บ้านหลังเนี้ยเพียงลำพัง
เจอกันนะวันสุดท้ายก็คือสิบตุลาคมวันนั้นเนี่ยไปงานศพของคนในหมู่บ้านนี่แหละ
แล้ววันนั้นยังมีแม่ค้ามาขายลอตเตอรี่เลยตอนเจอกันเนี่ยคือแม่ค้าเนี่ยทำลอตเตอรี่ชุดห้าใบ
ตกตรงพื้นเลยตรงหน้าเราก็ยังคุยกันกับนางน้อยว่าเออเดี๋ยวช่วยกันซื้อนะ
เพราะอาจจะเป็นโชครางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าตัวเธอเองเนี่ยซื้อไปสองใบ
ส่วนตัวนางน้อยคนตายเนี่ยซื้อไปหนึ่งใบแล้วก็มีเพื่อนในงานด้วยซื้อไปอีกสองใบ
ก็รวมแล้วทั้งหมดห้าใบ โดยหมายเลขลอตเตอรี่นะคะที่แม่ค้าคนนั้นเนี่ยทำตกในงานศพที่ไปด้วยกันน่ะ
ก็คืออันนี้คุณผู้ชมหมายเลขนี้ ศูนย์หกศูนย์ศูนย์หกหก เนี่ยแหละค่ะ
จนกระทั่ง สิบเอ็ด ตุลาคมสักประมาณหนึ่งทุ่มสามสิบสามนาทีนะ
เพื่อนเล่าว่าตัวนางน้อยคนตายส่งข้อความมาบอกขอเลขบัญชีหน่อยเดี๋ยวจะโอนเงินค่าลอตเตอรี่ให้
นี่เป็นข้อความแบบนี้เจ้ส่งเลขที่บัญชีมาจะโอนเงินให้หนึ่งร้อยสิบบาทนี่แหละค่ะ
ตอนประมาณเนี่ยหนึ่งทุ่มสามสิบสามนาทีนะคะจนทุ่มสามสิบเก้าก็ยังตอบกลับไปเอ้าก็นึกว่าไม่เอาแล้ว
แล้วก็มีการตอบกลับกันไปกันมาเอาเถอะนี่แหละค่ะก็คุยกันกับเพื่อนเป็นข้อความที่เป็นหลักฐานนะคะในการคุย
ก็สุดท้ายเธอบอกว่าเธอก็ตกใจนะเพราะยังไม่ทันได้โอนเงินค่าลอตเตอรี่เพื่อนก็มาเสียชีวิตซะก่อน
ยอมรับเหมือนกัน ติดใจการตายของเพื่อนนะเ พราะถ้าเกิดว่านางน้อย ฆ่าตัว ตายจริง ทำไมถึงต้องใช้ วิธีที่ ทรมานตัวเองขนาด นี้ค่ะ ไม้การ ของ พี่อะไรนะแต่พี่ตัง จะโอนฮื้อ มาได้ กา ก็เลยแยกนี่กันไปเหียแล้วก็ แกก็มาเครียดอะไรอย่างนะนี่ก็มันมาเขามาแบบล่าเริงกันเนาะมีการมีงานอย่างน้อยเขาไปม่วนกันแปะเขาก็ไป ไปก็ไปแบบไปเต้นไปลำไปแปลกว่าไม่ใช่ว่าบาหันบานนี้มาได้กินได้
นี่ถ้าเป็นคนเฮาจะฆ่าตัวตายเฮาก็แค่กินยาแขนคออะหยังเอกโกนี่มันก็นั่นนี่ยายว่าไปเผาตัวเองคือว่าสงสัยกันตัวนี้ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่เพื่อนสงสัยนะคะบอกว่าจะฆ่าตัว ตาย คือกิน ยา ฆ่าตัวตายก็ยังพอเข้าใจแต่นี่เหมือนเผาตัวเองตายมันดูทรมานเกินไป น้อย การ เอา ที่เอา ใบเนอ การเตี้ยจะ ว่าได้ กา
ทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูธรเชียงใหม่พลตำรวจตรีธวัชชัยนะคะท่านแถลงความคืบหน้าเรื่องนี้ท่านบอกแบบนี้นะคะว่า
ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุแล้วยังไม่สามารถสรุปสาเหตุการตายได้นะคะผู้ตายเนี่ยถูกเผาเสียชีวิตข้างโอ่งที่แตกไม่ได้ถูกยัดลงไปในโอ่งนะคะ
แล้วไปตรวจสอบโทรศัพท์มือถือมีบทสนทนาผ่านทางไลน์ค่ะระหว่างตัวคนตายนางน้อยกับแก๊งมิจฉาชีพด้วย
ลักษณะเหมือนนางน้อยคนตายถูกหลอกให้ร่วมลงทุนผ่านแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่ง
มีการโอนเงินไปลงทุนด้วยนะคะ
โอ้โหสิบบัญชีสิบห้ารายการสูญเงินไปเป็นหลักล้านบาทเลย
เชื่อว่าแก๊งมิจฉาชีพน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคน

ติดต่อผู้ตายออกอุบายชักชวนให้ร่วมลงทุน
บอกว่ามีผลตอบแทนน่าเชื่อถือ
พอผู้ตายหลงเชื่อก็เลยโอนเงินไป
ซึ่งแก๊งนี้อาจจะโอนเงินไปที่บัญชีอื่นหรืออำพรางเบื้องต้น
เดี๋ยวตำรวจบอกว่าจะดำเนินการทั้งหมด
ซึ่งถ้าพบว่ามันมีเรื่องของบัญชีม้า
ก็ปรากฏว่ารู้แล้วนะ มีบัญชีม้าเนี่ยเป็นสิบคนเลยนะคะคุณ